ตัวท่านหัวหน้าพรรคแล้วก็ท่านเลขาพรรคลงมาเลือก

การต่างๆคือท่านตำแหน่งของท่าน

กรณีของคุณดำรงพิเดชได้ทำความเข้าใจหรือว่าพูดคุยกันบ้างไหม เนื่องจากพรรคของพี่ดำรงพิเดชเป็นพรรคการเมืองที่มีผู้หลักผู้ใหญ่ได้

ใจว่า พี่เอี้ยงคงคงจะจะ มีเหตุผลส่วนตัวหลายๆเรื่องแต่ท้ายสุดแล้วเนี่ย
ด้วยบุคลิกส่วนตัวของพี่เอี้ยงแล้วก็หลายๆเรื่องผมเข้าใจเองนะครับ
เข้าใจกันว่าท่านคงคงจะ ร่วมมือรัฐบาล ว่าขอบคุณครับ